สำหรับผู้ที่จะเดินทางด้วยสายการบินนกแอร์ในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
จากการเผื่อเวลาเพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ
คุณผู้ชมครับจากปัญหาทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นกับสายการบินนกแอร์
ตั้งแต่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ
จนนำไปสู่เมื่อวานนี้มีหนังสือออกมาเป็นมติของการสายการบินนกแอร์
ให้พักงานรวมทั้งมีการเลิกจ้างนายสานิทคงเพชร
ผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบินแล้วก็เป็นนักบินควบคุมอากาศยานครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยข้อเท็จจริงมาฟังการเปิดใจของกัปตันสานิท
ถึงสาเหตุและปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับ

ปตันครับผมขออนุญาตถามสาเหตุชัดนะครับว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนกแอร์เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เกิดจากกลุ่มของพนักงานที่เป็นนักบินนั้น
ไม่ผ่านการประเมินตามที่ผู้บริหารมีการออกมาพูดก่อนหน้านี้หรือไม่ครับ

การประเมินนักบินเนี่ย
เขาไม่ได้ประเมินนักบินนะครับ

ว่าองค์กรเนี่ยผ่านไหม
การที่จะให้นักบินผ่านมาตรฐานหรือไม่มาตรฐาน
ขึ้นอยู่กับกรมของเราที่มีหน้าที่
กรมการบินของเราที่มีหน้าที่ดูแลนักบิน

กับสิ่งที่นักบินมีการหยุดงานไปวันนั้น
สาเหตุของการหยุดงานวันนั้นคืออะไรครับท่านครับ

ไม่ได้ตรวจสอบข่าวทั้งหมด ครับผม ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าที่คำชี้แจงที่บอกไปก่อนหน้านี้
ของสายการบินนกแอร์นี่ไม่ใช่
งั้นแสดงว่าเป็นเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นภายในองค์กร

อันนี้ถ้าแบบอธิบายก็คงใช้เวลานะ ครับ
ก็ต้องมีก็คนมีสองฝ่าย
ก็คงสื่อสารกันไม่เข้าใจไม่พูดคุยกันครับ
งั้นสาเหตุที่ทำให้มีการหยุดงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
จนนำไปสู่การยกเลิกเที่ยวบินมันเกิดจากอะไรบ้างครับ
จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการขาดแคลนนักบินเลย
คือนักบินเขาไม่พอถ้านักบินเขาพอเนี่ยก็
คือก็คือมันก็สามารถทำการบินได้
เพราะ ฉะนั้นการที่นักบินไม่พอมันก็เกิดจากฝ่ายคนที่บริหารคนที่กำกับดูแลเนี่ยก็ก็ไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์ ครับ
ค่ะ ที่บอกว่าปัญหาเกิดจากการขาดแคลนนักบินและก่อนหน้านี้ทางสายการบินมีการแก้ไขปัญหาหรือว่าพูดคุยในเรื่องของการขาดแคลนนักบินอย่างไรบ้างไหมคะก่อนหน้านี้
อันนี้แหละครับมันเป็น การทำงานของฝ่ายบริหาร อ่า ครับ
นักบินของนกแอร์ลาออกในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมาเป็นจำนวนมาก
การลาออกของพนักงานเนี่ยมันก็สะท้อนถึงการบริหารอยู่แล้ว
ต้องไหมครับทุกองค์กรนะครับผม ครับ
แสดงว่าตอนนี้ประเด็นที่ทางด้านของผู้บริหารออกมาพูด
คือเรื่องของเราไม่ผ่านการประเมินมาตรฐานบ้างล่ะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่ทางกัปตันพูดสักครู่ว่า
มันเกิดจากเรื่องของปัญหานักบินไม่พอ

เอ่อการไม่การไม่ผ่านมาตรฐานนี่คือผิดเลยครับ

แสดงว่าสาเหตุที่นักบินมีการหยุดงานวันนั้นคือเกิดจากนักบินไม่พอหรือว่ามีการรวมตัวกันหยุดงานประท้วงตามที่เป็นข่าวตรงนี้ชี้แจงยังไงดีครับ
มันไม่ได้หยุดงานประท้วงนะถ้านักบินหยุดงานประท้วงจริงเนี่ย
วันนั้นต้องมีการยกเลิกไฟล์บินประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไฟล์บิน

ต้องมากกว่านั้นต้องเป็นร้อยเที่ยวบินอัพอะครับผม ครับ ค่ะ
อันนี้มันแค่ เก้าไฟล์บินเนี่ยมันแค่สองคนเองนะครับ

เพราะว่าคนหนึ่งจะบินไปกลับนับหนึ่ง
มันก็แค่สองคนเองนะครับ

ได้มีการพูดคุยกันกับทางด้านของผู้บริหารสายการบินบ้างหรือยังครับ

แสดงว่าตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากการบริหารงานของผู้บริหารภายในองค์กร
เกี่ยวข้องกับการประเมินของเอซ่าที่มีการพูด
ทีนี้หลังจากมีปัญหานี้เกิดขึ้นมติเมื่อวานนี้มีการพักงาน
มีการสั่งให้กัปตันสานิทลาออกจากงาน
ประเด็นนี้เราจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปไหมครับ
ก็คงต้อง มีการพูดคุยกันบ้าง
ว่าจะว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปครับ คือจะนำข้อกฎหมายมามาดำเนินการใช่ไหมฮะ
ใช่ต่อไปถ้าเกิดไม่พอใจใครในองค์กรไหนก็ไล่ออกได้เลย
อย่างนี้มันถูกต้องหรือเปล่าเป็นธรรมหรือเปล่าในสังคม
ค่ะคุณสานิตคะพูดถึงว่าตอนนี้มีปัญหาระหว่างสองฝ่ายที่เกิดขึ้นในหนึ่งองค์กร
มองว่าตอนนี้ยังคุยกันไม่ได้แต่ว่าหลังจากนี้อยากจะให้ใครมาเป็นตัวกลางในการพูดคุยไหมคะ
คือผมคิดว่าไม่ต้องมีตัวกลางหรอกครับ คน เราเราเราคนไทยด้วยกันหันหน้าเข้าหาการคุยกันได้แต่ นี้ ครับ ค่ะ
ในเมื่อเมื่อผมเป็นตัวจักรตัวเล็กๆผมจะ ยังไงอะครับ

ก็ฝ่ายบริหารต้องเป็นคนคุยถูกไหมครับ
ครับ ครับจะให้ผมจัดทีมขึ้นไปคุยผมผมไม่ใช่ฝ่ายบริหารนะ
หน้าที่ ผมคือผมทำการบิน ดูแลรับผิดชอบผู้โดยสาร ค่ะ

ถ้าไม่ปลอดภัยผมก็ไม่ขึ้นบินครับผม
อันนี้ต้องชี้แจงผู้โดยสารด้วยนะครับว่า
ถ้ามันไม่ปลอดภัยแล้วท่านผู้โดยสารทุกท่านเชื่อผมนะครับ
ท่านอย่าเดินทางเลยให้ปลอดภัยแล้วท่านค่อยเดินทางนะครับ ค่ะ
คำว่าไม่ปลอดภัยนี่ช่วยอธิบายขยายความหน่อยนะคะ

ไม่ปลอดภัยยกตัวอย่างเช่นง่ายเลยครับ
ถ้านักบินเขาป่วยเขาเครียดเขาไม่สบายใจเขาไม่บิน

เนื่องจากเขาไม่สามารถหาคนมาบินแทนได้ท่านก็ต้องรอเถอะครับ
ท่านอย่าไปเลยครับได้กับด้วยจิตสำนึกของผมที่เป็นกัปตัน
ผมเป็นนักบินมา ยี่สิบ ปีเนี่ยมันทำไม่ได้ครับ
ทีนี้คงมีคำถามจากผู้ใช้บริการคุณผู้ชมว่า
ในเมื่อเราป่วยเราไม่สามารถจะบินได้
ลาป่วยแต่ละครั้งต้องมีการแจ้งล่วงหน้าก่อนไหมครับ
หรือว่าณวันนั้นสามารถลาได้เลยตามระเบียบของของการบินนะฮะ

ผมจะกำหนดได้ไหมครับว่าเที่ยงนี้ผมจะป่วย

การป่วยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ความเครียดนี่ก็ถือเป็นการป่วยเหมือนกันนะครับ

อึดอัดใจไม่สบายใจขึ้นไปทำการบินเนี่ย

ทีนี้อยากให้กัปตันเป็นตัวแทนของของกัปตันของนกแอร์ที่
ส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วันนั้น พูดกับผู้ที่ใช้บริการที่มีผลกระทบณวันนี้อยากชี้แจงยังไงเชิญ
เราอยากทำให้ผู้ให้ให้ผู้โดยสารเนี่ยเดินทางโดยเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุ delay ไม่ว่าด้วยเรื่องของเครื่องยนต์ เรื่องของการ ให้บริการการเช็คอิน การโหลดกระเป๋า
ถ้ามันช้าหรืออะไรเนี่ยท่านผู้โดยสารท่านต้องเข้าใจนะครับ
ที่พวกเราทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับ ครับ
ค่ะ สุดท้ายนะคะ อยากจะพูดอะไรถึงสายการบินนกแอร์บ้างคะ
ผมผมก็รักน้องแอร์นะครับเรารักองค์กรครับผม
ผมว่าน่าจะหันหน้าเข้าหากันแล้วก็คุยกันมากกว่าครับ
ครับการคุยกันการหามรือกัน
น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ

กัปตันสานิทคงเพชรครับผู้จัดการแผนกรักษามาตรฐานการบิน
แล้วก็เป็นนักบินควบคุมอากาศยานของสายการบินนกแอร์
ก็มาเปิดใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ

หลังจากหยุดบินไปวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ส่งผลให้ผู้โดยสารมีผลกระทบจำนวนมาก

แต่ว่าเหตุผลนั้นไม่ตรงกับที่ฝ่ายบริหารมีการพูดก่อนหน้านี้